เอาล่ะมาต่อกันที่หนุ่มบีมกวีกันบ้างดีกว่า

เพราะว่าภรรยาสาวคุณออยเขาเอ่ยปากว่า
อยากจะจัดงานแต่งงานอีกสักรอบนึง
เหตุเพราะว่าไปดูงานแต่งงานของสาวเนยโชติกา

งานนี้หนุ่มบีมจะว่ายังไงไปฟังกันเลยค่ะ

ใช่มันใช้ต้องใช้เงิน
จะว่างานเข้านักแสดงหนุ่มบีมกวีก็ไม่เชิงนะคะ
หลังจากที่ภรรยาสาวออยอติพรเนี่ย

ให้จัดรียูเนียนงานฉลองมงคลสมรส

เดินเข้าซุ้มประตูเหมือนกับสาวเนยโชติกา

โดยหนุ่มบีมคาดว่าจะเป็นการแซวเล่นขำ

นี้เจ้าตัวยังได้อัปเดตเรื่องทายาทคนแรกด้วย
ว่ายังไม่มีเวลาไปฮันนีมูลตามแพลน

ใหม่หรือเปล่าเขาบอกซื้อใหม่สิ อันอันนี้ อันนี้ คำหรือจริง
ผมก็ไม่รู้ที่ผมพยายามจ้องตาเขาอยู่ตอนฟังคำตอบ

ก็กะว่าจะไปประมาณปลายปลายปีนี้ครับ
ก็ปล่อยครับว่าว่าเราจะมี

แต่ว่าก็พยายามให้มันลงตัวที่สุดเท่าที่ทำได้